รองนายกเทศมนตรีตำบลหาดทนงจังหวัดอุทัยธานีได้ออกมาร้องเรียนขอความช่วยเหลือนะครับ
หลังจากไปซื้อตึกแถวราคากว่า สาม ล้านบาท
แต่ว่าเจ้าของนั้นนะครับซึ่งมีอดีตภรรยาขายกาแฟอยู่ในตึก
แล้วพออดีตภรรยาของเจ้าของตึกคนเดิมที่ขายตึกให้จะย้ายออกไป
ปรากฏว่าได้สาดกาแฟแล้วก็ทำลายพื้นที่ด้านในจนเละไปทั้งสามชั้น

นี่คือสภาพภายในตึกแถวสามชั้นบริเวณบกสจังหวัดอุทัยธานี
ซึ่งได้รับความเสียหายอย่างมาก
ว่าเป็นฝีมือของอดีตภรรยาเจ้าของตึกคนเก่า
สร้างความเดือดร้อนให้กับนางสาวมราเหล่ารอด
ผู้ที่ซื้อตึกมาจากเจ้าของเดิมเป็นอย่างมาก
นางสาวมราเล่าว่าเจ้าของตึกคือนายสมบัติ

ส่วนนางสมนึกอยู่ตึกแถวหลังนี้คนเดียว
และยังคงเปิดร้านขายกาแฟตามปกติ
แต่นายสมบัติผู้ต้องรับผิดชอบภาระผ่อนตึกแถวเพียงคนเดียว

แต่เธอก็บอกให้ไปคุยกับอดีตภรรยาก่อน
เพราะยังเปิดร้านขายกาแฟอยู่ในตึกแห่งนี้
กระทั่งในช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา
นายสมบัติได้ขายตึกให้กับเธอในราคา สามล้านห้าแสนบาท
หลังการซื้อขายยังคงให้นางสมนึกเปิดร้านขายกาแฟต่อ

คือเดือนกันยายนและเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก่อนให้ย้ายออกเพราะจะต้องเข้าไปปรับปรุงตึก
นางสาวมราบอกอีกว่าที่ซื้อตึกหลังนี้ในราคาสูง
เพราะเห็นสภาพภายในแล้วมีการตกแต่งอย่างสวยงามถูกใจ

เพราะเมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมา

ก็เห็นว่ามีคนกำลังขนของออก
คิดว่านางสมนึกคงจะย้ายออกไปแล้ว
แต่พอเดินเข้าไปดูพบว่ามีผู้นำกาแฟมาสาดใส่ฝ้า
ผนังปูนบนเพดานมีรอยถูกไม้กระทุ้ง

บันไดขึ้นลงนั้นนำมีดมาฟันจนเสียหาย
แล้วนำสีขาวมาละเลงตั้งแต่ทางขึ้นชั้นแรก

และมีร่องรอยการแกะกระเบื้องออกไปด้วย
คงต้องเสียเงินในการซ่อมแซมใหม่ทั้งหมด
เป็นบ้านที่สวยค่ะเขา
เขาตกแต่งไว้ดีมากนะสวยงามน่าอยู่
คือตัดสินใจซื้อโดยที่ไม่ต้องมาดูบ้านอีกเลย
ก่อนที่จะตัดสินใจซื้อเพราะว่าก่อนหน้านั้นน่ะ

มันไม่เหมือนกันมันคนละเรื่องกับที่ตกลงไว้
บอกว่าตอนตอนที่พี่ตกลงซื้อ
ทำสัญญาบอกว่าขอให้บ้านอยู่ในสภาพพร้อมอยู่
ทุกอย่างเฟอร์นิเจอร์อะไรคุณเอาไปได้
แต่โครงสร้างของบ้านคุณต้องอยู่ในสภาพเรียบร้อยทั้งหมด
มันคนละโลกเลยอะคนละเรื่องกันเลย
บอกนี่เหลือบ้านคนอะบ้านที่ฉันซื้อสามแสนห้า

แบบเข่าอ่อนพี่วันนั้นน่ะแล้วก็เหมือนแบบมันมันเหมือน

คือเจอหน้าใครเนี่ยเจอไอ้เจ้าคนที่มาขนของ
พี่ยังด่าเลยทั้งที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้อง
พี่ยังด่าฝากเขาไปอีกความที่พี่โมโหเขาอะ

บอกว่าเป็นเพื่อนบ้านกับนางสมนึกมาเกือบสิบปี

วันมีการตะโกนด่าข้ามบ้าน

ก็ไม่คิดว่านางสมนึกจะมาก่อเรื่องเช่นนี้ได้
ไม่เคยคิดเลยว่าเป็นคนแบบนี้
บางครั้งก็ยิ้มแย้มแจ่มใสดี

คิดว่าคุ้มดีคุ้มร้ายนะบางครั้ง
บางครั้งเคยนอนอยู่คนเดียวอยู่ตอนกลางวันนะ
อยู่เขาก็โวยวายโวยวายไม่รู้ว่าทำอะไร
ฝาผนังติดกันนอนอยู่

ส่งเสียงด่ากูก้ำกึ่งอะไรแบบนี้นะฮะ
เคยได้ยินแต่ไม่รู้ว่าด่าใคร
หลังเกิดเหตุนายสมบัติได้ติดต่อแสดงความรับผิดชอบ
ออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมแซมบ้านให้ แต่นางสาวมราเห็นว่าไม่ใช่
คนก่อเหตุจึงปฏิเสธเพราะสิ่งที่ต้องการคืออยากให้นางสมนึกออกมาแสดงความรับผิดชอบ
และชดใช้ค่าเสียหายเอง
ล่าสุดพนักงานสอบสวนสพเมืองอุทัยธานี
พร้อมจะเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาสอบสวน

และชดใช้ตามจำนวนเงินหรือไม่
หากตกลงกันไม่ได้ก็จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไป